บอลลีกปิดฤดูการไปครับสมาคมก็มีการเรียกนักกีฬาทีมชาติเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อโปรแกรมในปีหน้าครับ
การเรียกตัวมาครั้งนี้นะครับก็มีนายสมพรใช้บางอย่าง
ยกสมาคมนั้นเดินทางมาให้กำลังใจด้วย
ก่อนจะเข้ารับการทดสอบร่างกาย
บอกนะครับว่าการเรียกนักกีฬามาก็ถือเป็นการทดสอบนะครับ
แล้วก็เป็นนักกีฬาที่ประสบการณ์นั้นอาจจะไม่ใช่ชุดซีเนียมากนัก
ก็จะมีพรพันธ์เกิดปราศพัดดาวนึกแจ้งอัชราพรคงยศ
พิมพิชยากกรำแล้วก็ชัชชุออนโมกศรี
ส่วนตัวหลักซีเนียก่อนหน้านี้ทั้งปลื้มจิตวิลาวันนุสราออนอุมามริกา

แต่ว่าหลังจากจบถ้วยกอก็จะเรียกกลับมาฝึกซ้อมร่วมกันครับ
ก็ทดสอบเสร็จแล้วเราก็ปล่อยนักกีฬานะครับ
ส่วนหนึ่งนี่ที่ต้องไปรับใช้ต้นสังกัดนะครับ
ให้กลับไปรับใช้ต้นสังกัดในรายการถ้วยพระราชทานกก่อนนะครับ
พอหลังจากนั้นเรากลับมาก็รวมทีมกันทันทีนะครับ
เพื่อจะเตรียมเดินหน้าต่อในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของทีม
ศักยภาพของผู้เล่นให้มีศักยภาพที่สูงขึ้น
เพื่อรองรับกับการแข่งขันให้ได้ครับ
ขณะที่วอเล็กบอลประชาชนก่อนนะครับ
ทั้งชายและก็หญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยปีที่
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกฤษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ก็แข่งขันวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด สิงหาคมที่ศรีสะเกษ
จัดแข่งขันแบบปิดครับแล้วก็ปีนี้จะเพิ่มระบบวิดีโอชาเลนจ์ด้วย
บรรดานักกีฬาทีมชาติก็ลงเล่นให้กับต้นสังกัดอย่างครบครัน
สำหรับทีมชายมีหกทีมครับแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วก็
ทีมหญิงครับห้าทีมแข่งขันแบบพบกันหมด
ทีมชนะมากสุดก็จะคว้าแชมป์ในปีนี้ไปครองและทั้งหมด